แม้ว่าเศรษฐกิจจีนจะชะลอตัวลงนะครับ
แต่ว่านักเศรษฐศาสตร์มองว่าไม่น่ากังวล
เพราะว่าจีนยังคงต้องการสินค้าจากไทย
แล้วก็พร้อมที่จะลงทุนในภูมิภาคอาเซียน
แต่ว่าไทยก็ต้องตั้งรับทุนจีนจะเข้ามานะครับ
โดยเฉพาะภาคการเกษตรที่อาจจะถูกครอบงำ
เนื่องจากว่าจีนต้องการใช้ไทยเป็นฐานในการผลิต
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ผลไม้ไทยจำนวนมากที่วางขายในร้านขายผลไม้
ย่านถนนหนานจิงลู่ นครเซี่ยงไฮ้

ทุเรียนมะม่วงแตงโมส้มต่างเป็นผลไม้ที่คนจีนชื่นชอบ

สังเกตจากทุเรียนที่กองเป็นภูเขาซึ่งขายหมดทุกวัน
จากการสอบถามเจ้าของร้านขายผลไม้ในจีน
บอกว่าคนจีนชื่นชอบผลไม้จากไทยมาก
แต่ละวันจะมียอดขายไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม

ซึ่งจะมีโรงงานที่รับซื้อสินค้าจากไทย
และนำมาส่งผลไม้ที่ต้องสดใหม่มาที่ร้านทุกวันค่ะ
บอกว่าเป็นร้านผลไม้ที่เขามีหลายๆสาขานะคะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะเอ่อเขาก็จะมีโรงงานของเขาเฉพาะเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยค่ะคือวันนี้เขาขายอะไรหมดแล้วนะคะเขาต้องการกี่ลังนะคะเขาจะบอกนะคะไลน์ไปบอกที่เป็นอ่าบริษัทใหญ่เลยโรงงานเลยแล้วโรงงานก็จะส่งของจากที่โรงงานมาถึงที่นี่โดยตรง
ยอดขายผลไม้จากร้านนี้น่าจะเป็นการสะท้อนได้ในระดับหนึ่ง
ถึงความต้องการสินค้าเกษตรของไทย

แต่ก็ยังนำเข้าผลไม้จากไทยต่อเนื่อง
ด้วยจำนวนประชากรของจีนที่เฉียด หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน
จึงไม่แปลกที่กำลังซื้อในจีนจะสูงตามไปด้วย
ขณะที่รายได้ประชากรต่อหัวที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง

โดยข้อมูลจากธนาคารโลกปี สองพันห้า
จีนมีรายได้ประชากรต่อหัว แปดพันหกสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ
ขณะที่ไทยมีรายได้ประชากรต่อหัว ห้าพันแปดร้อยสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์มองว่าหากเศรษฐกิจจีนจะเติบโต
ลดลงเหลือเพียงร้อยละ หกถึงเจ็ด ก็ไม่น่าเป็นห่วง
เพราะจีนมีนโยบายส่งเสริมการค้าในประเทศและต่างประเทศ
พร้อมจะก้าวเข้ามาเป็นผู้นำในตลาดการค้าเสรี
จากเดิมที่เป็นชาติตะวันตก
และยังประกาศยุทธศาสตร์นโยบาย One Belt One Road

เป็นการลงทุนระหว่างประเทศภูมิภาคอาเซียนและจีน
สร้างโอกาสที่ดีต่อเศรษฐกิจไทย
แม้ไทยจะมีโอกาสทางการค้าอาศัยเศรษฐกิจจีนเพิ่มยอดส่งออกได้แต่นัก
ศาสตร์ก็เตือนว่าไทยควรระวังทุนจีนที่จะไหลเข้ามาครอบงำในอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเกษตรเพราะจีนต้องการใช้ไทยเป็นฐานการผลิต สิ่งที่จะต้องเตรียมการก็คือการถ่วงดุลครับ

ซึ่งสามารถที่จะทำได้โดยการอาศัยความร่วมมือ
เราไม่ได้ทิ้งชาติตะวันตกเราไม่ได้ทิ้งสหรัฐอเมริกาไม่ได้ทิ้งยุโรปนะครับ
แล้วเราเดินหน้านะครับเชื่อมความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นและก็อาเซียนด้วยกัน
เพื่อที่ให้ไทยได้ประโยชน์สูงสุดในเรื่องของมิติทุนจีน
ที่จะเข้ามาเป็นผู้นำโลกการค้าเสรีนะครับ

เทคโนโลยีและนวัตกรรมพัฒนาสินค้าอย่างจริงจัง
โดยเฉพาะสินค้าเกษตรที่เป็นที่ต้องการ

เพื่อเพิ่มอำนาจต่อลองในตลาดการค้าเสรี
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน